ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนายโรดิโกดูเตอร์เต้
หรือที่รู้จักกันในนามของโดนัลดทรัมป์แห่งเอเชีย
ก็น่าจะได้เป็นว่าที่ผู้นำฟิลิปปินส์คนใหม่นะครับ
ซึ่งการเป็นคนคึ้งขังแข็งกล้าว
แล้วก็ยืนยันว่าจะใช้แนวทางพระหุภาคี
ในการแก้ไขปัญหาทะเลจีนใต้
อาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นในภูมิภาคอีกครั้งนะครับ
ในขณะที่บองบองลูกชายอดีตผู้นำผลิตการเฟอร์ดินานมากอส
ก็กำลังมีคะแนนนำในตำแหน่งรองประธานาธิบดี
ก็อาจจะเป็นบทพิสูจน์อีกครั้งนะครับว่า
ภาพลักษณ์และการเป็นที่รู้จักยังคงเป็นแต้มต่อ
สำหรับนักการเมืองฟิลิปปินส์
แม้ว่าจะมาจากตระกูลของนักการเมืองที่ชาวฟิลิปปินส์
เคยขับไล่ออกนอกประเทศมาแล้วก็ตาม

นี่เป็นบรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของชาวฟิลิปปินส์
เมืองดาวาวทางตอนใต้ของประเทศ
ชาวเมืองดาวาวตื่นตัวมาใช้สิทธิ์จนต่อแถวเป็นแนวยาว
หนึ่งในผู้มาใช้สิทธิ์คือนายโรดิโก ดูเตอร์เต้
สมัครเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ที่ตอนนี้มีคะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่ง
อดคล้องกับผลสำรวจก่อนหน้านี้ที่ออกมาในทิศทางเดียวกันว่า
อดีตนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวผู้นี้
จะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของประเทศ
หลังลงคะแนนนายดูเตอร์เต้บอกว่า
จับมือกับคู่แข่งทางการเมือง
คือสิ่งที่เขาอยากจะทำในตอนนี้
พร้อมย้ำว่าเขาไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่บวก
ฉะนั้นเขาก็ยังไม่ใช่ประธานาธิบดี
ตราบใดที่เขายังไม่ได้ถูกประกาศว่าเป็น
นายดูเตอร์เต้ถูกตั้งฉายาจากสื่อหลายสำนัก
ว่าเป็นโดนัลด์ทรัมป์แห่งเอเชีย
จากลีลาการพูดที่โผงผาง

สำหรับผู้สนับสนุนที่เทคะแนนให้เขา
เพราะส่วนสำคัญคงเป็นเพราะผลงานการพลิกเมืองดาวาว
จากเมืองที่เต็มไปด้วยอาทยากรรมและยาเสพติด
ให้กลายเป็นเมืองที่น่าอยู่และน่าลงทุนแห่งใหม่ของประเทศ
จนทำให้หลายคนอยากให้นายดูเตอร์เต้
พลิกฟิลิปปินส์ทั้งประเทศให้เหมือนกับที่เคยทำกับเมืองดาวาว
ชาวเมืองดาวาวคนนี้บอกว่าเธออยากเห็นฟิลิปปินส์ทั้งประเทศ
เป็นเหมือนกับเมืองดาวาว เขาเป็นคนแรกที่หาทางปกป้องเด็กและผู้หญิง
และเธอก็เชื่อว่านายดูเตอร์เต้สามารถทำได้ดีกว่าที่เคยทำมา
แต่บางส่วนก็บอกว่าความสวยงามของเมืองดาวาวเป็นเพียงภาพมายาเท่านั้น
เนื่องจากปัจจุบันสถิติอาชญากรรมในเมืองดาวาว
ก็ยังคงติดอันดับหนึ่งใน สิบห้า เมืองที่มีเหตุอาชญากรรมมากที่สุดในฟิลิปปินส์
ขณะเดียวกันอัตราความยากจนของประชากรในเมืองดาวาว
ก็ยังสูงถึงร้อยละ ยี่สิบห้า สูงกว่าอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศที่อยู่ที่ร้อยละ สิบเก้า
สำหรับนโยบายต่างประเทศโดยเฉพาะการแก้ปัญหาทะเลจีนใต้
นายดูเตอร์เต้ย้ำจุดยืนที่ต้องการการเจรจาแบบพหุภาคีที่รวมถึงสหรัฐและญี่ปุ่น
รวมถึงขอให้จีนเคารพเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์
ส่วนผลประโยชน์น้ำมันและก๊าซในพื้นที่ขัดแย้ง ควรหันมาเจรจาลงทุนร่วมกัน มากกว่าที่จะเผชิญหน้ากัน
ซึ่งแนวทางทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่จีนปฏิเสธและไม่เห็นด้วยมาโดยตลอด ทำให้เกิดความกังวลว่าจะเกิดการเผชิญหน้ากันมากขึ้นในอนาคต
เพราะบองบองคือลูกชายของอดีตผู้นำเผด็จการเฟอร์ดินานด์ มาโกส
แต่ทำไมในวันนี้ลูกชายของผู้ที่ชาวฟิลิปปินส์เคยขับไล่ถึงมีความนิยมและกำลังจะกลายเป็นรองประธานาธิบดีได้
ความนิยมของมาโกสผู้ลูกในตอนนี้ นอกจากจะเกิดขึ้นโดยกลุ่มคนที่เคยสนับสนุนมาโกสผู้พ่อแล้ว
ยังมาจากกลุ่มคนหนุ่มสาวที่หลงไหลความหนุ่ม ความหล่อ และความฉลาดของมาโกสผู้ลูก
โดยที่พวกเขาเกิดไม่ทันและไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับมาโกสผู้พ่อ
หากบองบองได้เป็นรองประธานาธิบดีฟิลิปปินส์สมัยนี้ นี่ก็จะเป็นการปูทางทางการเมืองครั้งสำคัญ
สู่การเป็นว่าที่ประธานาธิบดีในอนาคต เพราะที่ผ่านมามีประธานาธิบดีฟิลิปปินส์มากถึง หก คน
ที่ได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี ทั้งที่มาจากการสะสมบารมีทางการเมือง
ชนะการเลือกตั้งในสมัยต่อมา หรือแม้กระทั่งการขึ้นเป็นผู้นำ
ประธานาธิบดีคนเดิมที่ประสบอุบัติเหตุทางการเมือง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน